สำหรับศึกการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา

เพราะว่าตอนนี้แม้แต่ผู้สมัครเองหรือบางคนที่ไม่ได้เป็นผู้สมัคร
เริ่มออกมาวิจารณ์กันแล้วหลังจากที่นายโดนัลดทรัมป์เนี่ย
เขามาวินหลายรัฐและตัวแทนพักริพับลิกัน
คราวนี้มิตรรอมนี่ออกมาแถลงเลยนะคะบอกว่า
อย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่เหมาะหรอกที่จะเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาค่ะ
เรื่องนี้ก็ถือว่ามีผลสืบเนื่องมาจากชัยชนะของโดนัลด์ทรัมป์
ผู้สมัครชิงตำแหน่งตัวแทนพักรีพับลิกัน
ที่จะชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในหลายรัฐนะคะ
อย่างที่บอกซูเปอร์ทิวสเดย์ที่ผ่านมาเนี่ย

รวมถึงการเลือกตั้งแบบคอคัสก็ดีแบบพรายเมอรี่ก่อนก็ดี
เขากวาดไปหลายรัฐจริงถือว่าเป็นตัวเต็งเป็นตัวเต็งก็ว่าได้
ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะล่าสุดนี่เลย
มิตรรอมนี่สมาชิกพักริพับลิกัน
ซึ่งก็เป็นอดีตผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐปี สองพันห้าร้อย
ตั้งโต๊ะแถลงขึ้นโพเดียมแถลงแบบนี้เลยบอกเลยว่า
โดนัลดทรัมป์เนี่ยไม่ฉลาดอย่างรุนแรง
ใช้คำว่าไม่ฉลาดอย่างรุนแรง ไม่ซื่อสัตย์นิยมการข่มเหง เกลียดชังผู้หญิง
ย้ำเลยบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่เหมาะเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา
และถ้าอยากที่จะได้อนาคตที่สดใสให้กับประเทศ
อย่าเลือกโดนัลด์ทรัมป์จะดีกว่า
แรงเหมือนกัน แน่นอนทรัมป์จะอยู่เฉยได้เหรอคะ

มิตรรอมนี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้สมัครที่ล้มเหลวนะ
แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ที่หาเสียงได้แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์
การเลือกตั้งผู้นำสหรัฐด้วย
จากการที่มิตรรอมนี่เนี่ยพ่ายแพ้ให้กับบารักโอบามา
ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคนปัจจุบัน
ในการเลือกตั้งแล้วก็หาเสียงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ

ถือว่าเป็นหนึ่งเสียงหนึ่งสิ่งที่สะท้อนให้เห็นนะคะว่า
โดยเฉพาะกลุ่มที่มีอำนาจภายในพัก
กังวลมากกังวลเป็นอย่างยิ่งเลยว่า
โดนัลด์ทรัมป์จะชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีในครั้งนี้

ในการหยั่งเสียงข้างต้นหลายหลายรัฐเนี่ย
ที่จะเป็นตัวแทนในการไปชิงตำแหน่งประธานาธิบดี

วิสัยทัศน์ของทรัมป์เนี่ยถือเป็นแนวคิดที่รุนแรง

จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้เวลาทรัมป์ออกหาเสียงนโยบายแต่ละอย่าง
เป็นประเด็นในข่าวหน้าหนึ่งตลอดเลย
เดี๋ยวก็แบนผู้อพยพบ้างล่ะ
เดี๋ยวก็จะมีการเรียกว่าต่อต้าน
หรือว่าบางทีก็คือเป็นนโยบายที่เป็นทางลบ
กับกลุ่มผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามบ้างล่ะ

ไม่ใช่สิ่งที่ถูกที่ควรที่ควรจะทำ
เดี๋ยวต้องรอดูท่าทีว่าทรัมป์จะออกมาเป็นอย่างไร
แล้วสรุปแล้วตัวเก่งของริพับลิกัน
จะเป็นโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่านะคะ